ไปดูเรื่องราวความแปลกของต้นกล้วย
เรานำเสนอบ่อยเรื่อยว่ามันมีความแปลกยังไงกันบ้าง
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการรวมไฮไลท์แล้วกัน
กล้วยแปลกที่ติดอันดับมากที่สุดนะคะ
ว่ามันจะแปลกขนาดไหนไปดูกัน
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
สุภาษิตเขาว่าไว้แบบนั้นครับแต่วันนี้ไม่ได้จะมาสอนสุภาษิตแต่อย่างใด
เราจะพามาดูกล้วยแปลกห้าอันดับกัน
มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากับต้นกล้วยประหลาดแทงปลีเข้ากลางต้น
ที่สวนส้มโอแห่งนี้นี่แหละครับที่เขาร่ำลือกันว่ามีต้นกล้วยสุดแปลก
เป็นต้นกล้วยที่สูงประมาณสามเมตร

แล้วมันดันโค้งกลับแทงเข้าไปที่ลำต้นถึงครึ่งปี

ไปดูความแปลกกันอย่างต่อเนื่อง
ในอันดับที่สี่กับ
ต้นกล้วยแปลกร้อยหวี
ร้อยหวีจริงครับ
ต้นกล้วยต้นนี้เนี่ยแปลกมาก
เพราะมันออกลูกมานับร้อยหวีเลยทีเดียว
แถมผลกล้วยเนี่ยก็มีขนาดเล็กกว่าปกติทั่วไป
และมีอยู่หลายลูกอยู่ในแต่ละหวีอีกด้วยนะ
ด้วยความประหลาดของมันนี่แหละครับ
ชาวบ้านเขาก็ไม่รีรอรอรี
เพราะเชื่อว่าออกลูกมาแบบนี้เนี่ยมันต้องให้โชคแน่นอน
มากันถึงอันดับที่สามกันแล้ว

ต้นกล้วยออกลูกและปลีคล้ายกับเสียญพญานาค
โอ้โห ฟังไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ชม
มันออกผลและปลีเหมือนพญานาคจริง
แต่จะเหมือนขนาดไหนคุณผู้ชมต้องช่วยกันดูนะครับ
แต่ที่ยิ่งฮือฮาฮาฮือก็คือ

มีคนมาบอกในฝันจะมีต้นกล้วยมาให้โชค
พอตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละ
ก็เดินมาเจอกับต้นกล้วยต้นนี้
และเชื่อกันว่าน่าจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอน
เดินทางมาถึงอันดับที่สองกันแล้ว
กับปลีกล้วยสีทองคล้ายดอกไม้
นี่นะคือต้นกล้วยเล็กที่ปลูกอยู่ในกระถาง
และแตกต่างจากต้นกล้วยอื่นตรงที่
ปลีกล้วยเนี่ยจะออกตรงกลางลำต้น
และมีสีเหลืองทองอารามปลายปีชี้ขึ้นไปบนฟ้า
ส่วนกลีบหุ้มจะบานออกคล้ายดอกไม้
ขณะที่ปลายของปลีกล้วยมีลักษณะคล้ายเหมือนดอกบัวตูม

และสุดท้ายอันดับที่หนึ่ง
กับกล้วยหินประหลาดออกสามปลี
โดยชาวบ้านต่างพากันมาล้อมสายสิน
เอาไว้ที่บริเวณต้นกล้วยหินอายุสามปี
ที่เครือของมันเนี่ยออกปลีกล้วยถึงสามปลี
เครือเดียวกันใกล้กับจอมปลวกด้วยนะ
ซึ่งก็มีหมอมาทำพิธีถึงสองวัน
เพื่อเส้นไหว้เจ้าที่เพื่อขอขมาว่า
ไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด
แต่อยู่หมอทำพิธีก็เกิดอาการตัวสั่นแบบนี้นี่แหละครับ
ทุกคนนะของให้ของแถวชดโชคดี โชคดี ครับ
ให้ชัดเจน บอกเลย ห้าเองนะ ห้าเองนะ ห้าเองนะ ห้าเองนะ ทำมา ทำมา ทำมา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
กับสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับหมอทำพิธี
ก็เป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้จริงนะครับ

ความแปลกแบบกล้วยที่ไม่กล้วย
สุดท้ายแล้วต้นกล้วยเหล่านี้เนี่ยจะมาให้โชคจริงหรือไม่
หรือมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความแปลกของธรรมชาตินั้น
ก็ต้องมาหาข้อพิสูจน์กันต่อไป
เป็นไงห้าความแปลกแบบกล้วยที่ไม่กล้วยจ้ะ

บางทีมันก็ดูแบบมันจะดอกบัวหรือเปล่ายังไงกันแน่
แต่ก็ดูเอาไว้ให้เป็นความแปลกของธรรมชาตินะจ๊ะ
อย่าไปดูให้มันเป็นเรื่องอะไรที่มันทำให้เราสับสนกันเลยดีกว่า
ถูกต้องแต่ว่าชาวบ้านเขาก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อด้วย
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ